คุณผู้ชมคะปกติเนี่ยเวลาสาวไม่มีแฟนเขาจะใช้คำนำหน้าว่านางสาว
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงสวยแล้วก็จิตใจดีด้วย
ต้องใช้คำนำหน้าว่านางฟ้าเหมือนกับนางฟ้ายายาอุรัสยาของเรานะคะ
ที่นอกจากจะสวยและยังจิตใจดีอีกด้วย
เพราะว่าล่าสุดนะคะเธอได้เมื่อประมาณห้าเดือนที่แล้ว
สาวยายาได้บริจาคเครื่องช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยเด็กจำนวนสองเครื่อง
ให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
แต่ว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งจะมีโอกาสควงคุณแม่ปลา
เดินทางไปทำการส่งมอบเครื่องช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยเด็กอย่างเป็นทางการ
ให้แก่กลุ่มงานกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
จังหวัดนครราชศรีมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะคุณ
พร้อมกับเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจทั้งผู้ป่วยแพทย์พยาบาล
และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิดเป็นกันเอง
ซึ่งก็สร้างความประทับใจแล้วก็เสียงชื่นชมอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะ
เพียงเท่านั้นนางเอกสาวใจบุญของเรายังช่วยเป็นกระบอกเสียง
เชิญชวนและประชาสัมพันธ์การร่วมบริจาคเงินสมทบทุน
สร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
อุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ต้องบอกว่าสวยแล้วยังใจบุญแบบนี้
ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมงานถึงเปรี้ยง

เดี๋ยวก่อนนะรักก็ยังปังเนี่ยมันยังไงยังไงอยู่นะ
เพราะเขาก็ยังเพิ่งจะยืนยันกับหนุ่มณเดชน์
ว่ายังเป็นพี่น้องที่สนิทกัน
แต่ว่าหลายคนก็เข้าใจแหละว่าสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ย